เป็นแก๊งแรงงานวัยรุ่นชาวพม่า

ซึ่งเป็นวัยรุ่นชาวมอนปากน้ำชุมพร

นี่ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์ที่นายบัณฑิตเมฆเหมาะอายุ สิบเก้า ปี
ถูกกลุ่มวัยรุ่นพม่าบรุมใช้มีดสปาต้าและขวานทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
เข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณเกือบสี่ทุ่มของคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
หลังเกิดเหตุนายชาตรีเมฆหมอกชาวตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
ซึ่งเป็นบีดาของนายบัณฑิต พร้อมกับวัยรุ่นชาวมอนสัญชาติพม่า เพื่อนผู้บาดเจ็บอีก สามถึงสี่ คน
ก็เข้ามาให้ปากคำกับตำรวจสพปากน้ำชุมพร
เพื่อเป็นการรวบรวมพยาหลักฐานติดตามจับแก๊งวัยรุ่นพม่ามาดำเนินคดีครับ
หลังจากเลิกงานได้ไปเที่ยวกับเพื่อนวัยรุ่นชาวมอน
ปรากฏว่าได้มีแรงงานวัยรุ่นชาวพม่านับสิบคน
ซึ่งทราบภายหลังว่าเป็นแก๊งวัยรุ่นต่างด้าวจากอำเภอท่าแซะ
ยกพวกมาพร้อมกับอาวุธครบมือ
ก็มีทั้งมิดดาบมีดสปาต้าขวาน
แล้วก็มาดักรุมทำร้ายกลุ่มวัยรุ่นชาวมอนในพื้นที่ปากน้ำชุมพร
พวกเขากำลังเดินเล่นกันอยู่ในสวนสาธารณะริมทะเล
หน้าเทศบาลตำบลปากน้ำชุมพร
คนอื่นวิ่งหนีตายกันนะฮะ
มีคนถูกฟันบาดเจ็บหนึ่งคน
ส่วนตัวลูกชายเองก็บาดเจ็บสาหัสเพราะถูกรุมทำร้ายครับ
ตำรวจที่ทำคดีนี้ก็เปิดเผยให้ฟังนะครับว่าเป็นเหตุการณ์ความรุนแรงระหว่างกลุ่มวัยรุ่นแรงงานต่างด้าว

สัญชาติพม่าในพื้นที่ปากน้ำชุมพร
กับกลุ่มแรงงานวัยรุ่นต่างด้าวเชื้อชาติและสัญชาติพม่านะฮะ
ซึ่งมารับจ้างทำสวนยางพาราในพื้นที่อำเภอท่าแซะ

ด่าทอท้าทายกันไปมาทางเฟซบุ๊ก
ก่อนที่จะมีการยกพวกมาดักกลุ่มทำร้ายอีกฝ่ายในที่เกิดเหตุครับ
ขณะนี้ก็รู้ตัวกลุ่มวัยรุ่นต่างด้าวแล้วว่าเป็นใครทำงานอยู่ที่ไหน
ว่าจะติดตามมาดำเนินคดีได้โดยเร็วครับ